สนับสนุนโดยครั้งแรกพลังเกลือชมพูคู่พลังสมุนไพรใหม่ยาสีฟันซอสเฮอร์เบอร์พิงซอล
ช่วงสุดท้ายกับการเดินทางทั่วไทยเพื่อตามหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในวันนี้
เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางกลับมาที่กรุงเทพมหานครนะคะ
เพราะเมนูต่อไปทำมาจากเส้นพาสต้าคุณภาพเลิศที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ขอบอกเลยว่าชั้นเลิศเนี่ยก็เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำแร่ธรรมชาติ
เมื่อนำมาเป็นส่วนผสมของเส้นสปาเกตตี้แล้วจะได้สัมผัสที่เหนียวนุ่มอร่อยจนกลายเป็นของขึ้นชื่อประจำเมืองกันเลยทีเดียวค่ะ
แต่วันนี้คนไทยไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะ
จะมีเรื่องราวน่าสนใจยังไงไปชมพร้อมกันค่ะ
สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นร้านพาสต้าจากประเทศญี่ปุ่นเมืองโกเบนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นร้านพาสต้าหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไร

สวัสดีครับ คุณเมซาวะนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้พิเศษหน่อยนะครับสำหรับร้านนี้นะครสวัสดีครับ
เพราะว่าเป็นร้านสปาเกตตี้ที่มีสาขามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ

ตั้งอยู่ที่ไหนในประเทศญี่ปุ่นครับ
มีแล้วก็ที่นี่โอปุ่นเข้าประมาณ๑๘ปีที่แล้วกันนะ
ทำพาสต้าด้วยครับผม แล้วก็ import ที่นี่แล้วก็ที่นี่ open เข้าเข้าเข้าเอ่อประมาณสิบแปดปีที่ แล้วกันนะ ใช่ สิบแปดปี ที่ญี่ปุ่นกี่ปี
ที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยใกล้ๆห้าสิบปี ห้าสิบ

ในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีเส้นดังมากมายไม่ว่าจะเป็นราเมงหรือว่าโซบะ
ที่ญี่ปุ่นพาสต้าครั้งแรก ทางบริษัทนี้
แล้วก็ของเราบริษัทแม่ซื้อ ซื้อ
ซื้อครับแล้วก็ ขยายขยายไปเรื่อย
คุณภาพดี แล้วก็อร่อย อ่า

ทีนี้พอมาที่ประเทศไทย

อาหารที่จะเกิดขึ้นในร้านเนี่ยเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเลยไหม

นิดหน่อยไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนนิดหน่อยเหมือนนิดหน่อย

ขั้นตอนการทำคล้ายกันในการลวกเส้น

น้ำน้ำเนี่ยเพราะว่าน้ำ important ถ้าถ้า durum semolina flour mix. อ่า
ที่บ้านก็ได้ที่นี่ก็ได้ Cooking วิธี. ครับ

สำหรับเมนูที่ทางร้านเตรียมไว้ให้นักเล่าเส้นได้ลิ้มลองความอร่อย

ที่จัดเป็นซิกเนเจอร์ประจำร้าน

โดยการคุมความแรงของไฟให้พอดี

ไม่ควรทิ้งไว้นานเพราะซอสที่ทิ้งไว้นานเนี่ย

จานต่อมาก็คือสปาเกตตี้เปปเปอริโนผัดเบค

ชมกันว่าสองเมนูซิกเนเจอร์นี้
ประทับใจนักเล่าเส้นของเราแค่ไหน

เอาละครับเราจะชิมเมนูแรกก่อนนะครับ

แตกต่างจากเส้นของที่อื่นอย่างไรบ้างนะครับ

เป็นเส้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก

เวลาทำให้ลวกออกมาแล้วมันมีความมีความเหนียว

นี่แหละจะเน้นชีสความเค็มและความหอมพริกไทยแล้วก็มีความเผ็ด
เล็กๆของตัวพริกใหญ่ตัวนี้นะครับผม อ่านิดนึงนะอันนี้ เมนูนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นมีขายไหมครับ เล็กๆนะ อ๋อ
ที่ญี่ปุ่นมี ใช่ ใช่ มีเหมือนกัน เป็นเมนูยอดนิยมเช่นเดียวกัน
เอาล่ะเรายังมีอีกหนึ่งเมนูให้ลองทานนะครับสำหรับเมนูเส้นของเราในวันนี้นะครับ
มาเลยครับโอ้โห เอาล่ะอันนี้เมนูอะไร โอ้ซีฟู้ดครีมซอส
ซีฟู้ดครีมซอสนะครับผม
กลิ่นมันแบบครีมมี่มากมากอะเป็นความหอมของเนื้อครีมนะครับผม
แล้วต้องมีความเค็มความหอมซึ่งเส้นเนี่ย
ไม่ว่าจะเอาไปลักษณะที่ผัดแบบแห้งหรือว่าผัดแบบน้ำน้ำเนี่ย

เพราะว่าอันนี้ซอสเนี่ย

ท่าเมือง เนี่ยドレッシングท่าเมือง。อืม

มันมีกลิ่นโชยุนิดนึง มีนิดนึงมีความเป็นญี่ปุ่นด้วยกลิ่นของโชยุนิดหนึ่ง ครับ

อ่าก็ใส่เข้าไป
เรามาพูดถึงร้านโวคาโนกันหน่อยดีกว่าที่ประเทศญี่ปุ่น

ที่ Volcano Restaurant ที่ญี่ปุ่น
คล้ายๆเอ่อปกติโคเบรู้ไหมโอซาก้าโคเบ โคเบโอซาก้า โกเบโอซาก้า
ใช่ไหมเราบอก四日市とかね。
もうね、さん、し、は。
สาขา ห้าสาขา เฉยเฉย มึงก็

นี่มีเยอะแต่นี่

เมนูอะไรที่ขายดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
คาโบนาร่า คาโบนาร่า
อ่าสปาเกตตี้คาโบนาร่านี่ขายดีที่สุด

ประเทศไทยว่าไง รักนะ
ยากนะ

โอ้โหประเทศไทยจะมีความเป็นรสชาติแบบไทยมาผสมผสาน

เราได้เอาเมนูแบบไทยไปขายที่ญี่ปุ่นไหม?

ยังไม่มีอนาคตไม่แน่
ถ้าเกิดว่าคนมาทานอยากจะซื้อเส้นสปาเกตตี้กลับไปทานที่บ้านได้ไหม

ใช่ว่าเบิกซูไม่ได้ใครไม่ได้ของเรา

ซื้อแต่เส้นไม่ขายขายไม่ได้

แต่ถ้าอยากกินเส้นสปาเกตตี้ดีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
มากินบ่อยลูกค้าประจำที่มา
มาโอ้อร่อยมาดีกว่า
อย่างนี้ ทุกคนบอก เดี๋ยวเนี่ยคนจะรู้จักแล้วเนี่ย
ออกทีวีคนจะรู้จักแล้วคนจะมาเยอะ เลย ขอบคุณมากครับ

โมง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองรอบนึง
Lunch time อ่าแล้วก็ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็น แล้วก็สามทุ่ม ถึงสามทุ่ม ดินเนอร์เปิดทุกวัน จะ dinner
ทุกวันทุกวัน ไม่มีวันหยุด เฉพาะสงกรานต์ สงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ ไม่มีวันหยุด อ่า สงกรานต์จะ
ปีใหม่จะปิดสงการกับปีใหม่ปิดนอกนั้นวันทั่วไปก็สามารถมาทานได้นะครับ
รับประกันว่าคุณจะได้ทานสปาเกตตี้หรือว่าพาสต้าสไตล์อิตาเลียนที่เป็นมีวิธีการทำกรรมวิธีแบบประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งผสมสารกันได้อย่างลงตัวมากนะครับผมวันนี้ต้องขอบพระคุณมากมาก
ขอบคุณมากครับ เหนื่อยมาก ขอบคุณมากครับเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก
หลังจากจบรายการแล้วคุณผู้ชมอยากจะมาตามรอยอร่อยกับสปาเกตตี้ที่ร้าน

เป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่รวมเมนูเส้นอนาชาติหลากหลายภาคในประเทศไทยจริงๆเลยนะคะ
และความอร่อยความสนุกแบบนี้เราจะรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อย

ไปทานต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวกั้งบ้านเพ

ต่อด้วยผัดไทยรสเข้มข้นใส่เครื่องทะเลที่ร้านผัดไทยคุณไกร

เก๋ย่านศาลายาต้องคอยติดตามชมกันให้ได้นะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป